คุณผู้ชมไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะคะอันนี้เนี่ยเป็นนุ่มใต้คนหนึ่งค่ะ
เขาขับรถจะไปทำธุระที่ห้างสรรพสินค้าในอำเภอหาดใหญ่อืม
กะว่าแป๊บเดียวไม่นานหรอกก็เลยเอารถเนี่ยไปจอดไว้ที่ซอยข้างนะคะ
จอดปุ๊บแป๊บเดียวเท่านั้นแหละอยู่มีคนเดินมาเรียกเก็บบอกว่า
ขอเก็บค่าที่จอดห้าสิบบาทเพราะว่าเนี่ยเป็นถนนเอกชน
เขาก็งงแต่เทศบาลสร้างนะ
เป็นเอกชนได้ยังไงอดรนทนไม่ไหว
ต้องอัดคลิปมาฟ้องโซเชียลคุณผู้ชมไปฟังความระบายแบบระบายความในใจเขาหน่อย
แต่ถนนนี้ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ได้ไงนี่มันเป็นถนนหลวงเบอร์

ที่ส่วนบุคคลครับ มันพื้นที่ส่วนบุคคลเหรอ อันไปพี่พี่จอดบนถนนนะ ครับผม ครับ
ถนนนี้แหละครับที่ส่วนบุคคล

ตกลงยืนยืนยืนยืนยัน
ใช่ไหมว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล โอเค ห้าห้า
สิบบาทใช่ไหมค่าที่จอดครับ เนี่ยค่ะ ชายเสื้อแดงเสียงเล็กๆคนเนี้ยมาเก็บค่าที่จอด เอกชน ครับอยู่อย่างเงี้ยนะ

พี่เออว่าอย่างนี้นะแต่ว่าก็สำเนียงกลางนะไม่ได้พูด

ใต้นะคะ ชายเสื้อแดงคนนี้เขามาเก็บค่าที่จอด ห้าสิบ บาท แล้วก็บอกว่าพี่ตรงนี้เป็นถนนเอกชน
จะใช้งบเทศบาลมาทำแต่เจ้าของที่ดินเขายังไม่โอนถนนให้เทศบาล
ก็เลยเก็บค่าที่จอดรถได้ค่ะหนุ่มคนนี้เขาก็เลยอัดคลิปเนี่ยแล้วก็มาตั้ง
คำถามกับโลกโซเชียลว่าจริงเหรอเป็นไปได้เหรอ
ตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมหรือว่ามันเป็นการเก็บค่าที่จอดรถเถื่อนหรือเปล่า
หรือว่ายังไงกันแน่ ถนนเส้นนี้เนี่ยมันอยู่ซอยข้างห้างสรรพสินค้าใหญ่
บนถนนกาญจนวนิชที่สงขลาค่ะ วันๆเนี่ยรถอุ้ยมาจอดกันไม่รู้กี่สิบคันนะคะ
ซึ่งชาวเน็ตในสงขลาเขาก็มาให้ความเห็นบอกว่าซอยเนี้ยใครเผลอไปจอดก็โดนเก็บทุกรายนั่นแหละ
ส่วนเหตุผลที่เทศบาลไปทำถนนบนที่ดินเอกชนเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงจริงเท็จยังไง
ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าถึงจะเป็นถนนเอกชนแต่การเก็บค่าที่จอดรถเนี่ยต้องมีใบเสร็จนะ
แล้วต้องมีเลขการเสียภาษีของผู้เก็บค่าจอดอย่างถูกต้องด้วยนะ
แต่ในคลิปเนี่ยคือเดินมาแบบเหมือนเรียกเก็บเปล่าอะไม่ได้มีไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่ได้มีใบไม่ได้มีอะไรให้เลยเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่รัฐคะตรวจสอบด้วยนะคะ
มันผมว่ามันมีแบบนี้เยอะครับในหลายพื้นที่ไปจอดปุ๊บมาเก็บแล้วห้าสิบบาทยี่สิบบาท
ประเทศนะคะเราก็ไม่รู้ว่าว่าเจ้าของที่ให้มาเก็บจริงหรือว่าจริงแล้วมีคนแบบว่าตั้งตนขึ้นมาเอง